ด้านกรมพละศึกษาเตรียมจัดงานมหากรรมมวยไทยสมัครเล่นและกึ่งอาชีพนานาชาติ สองพันสิบ
ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่ลานหน้าอาคารนิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาติ
โดยมีนักชกกว่า หนึ่งพัน คนจาก เจ็ดสิบเก้า ชาติเข้าร่วม
ว่าจะมีเงินหมุนเวียนเข้าประเทศไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท